คุณผู้ชมคะเราไปดูบรรยากาศเทศกาลถือศีลกินผักหรือว่าเทศกาลกินเจกันหน่อยนะคะ
เช้าวันนี้เนี่ยจะพาไปที่ชุมพรวันนี้เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะ
สำหรับการกินเจนะคะซึ่งวันนี้จะมีการเดินขบวนนะคะ
มีการอัญเชิญพระรูปศักดิ์สิทธิ์เทพเจ้าประทับร่างทรงแล้วก็ไป
เดินขบวนไปตามรอบรอบเมืองประชาชนก็รอติดตามกันอยู่
ติดตามบรรยากาศล่าสุดตอนนี้ค่ะจากคุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
รายงานสดมาจากชุมพรค่ะ
ขณะนี้ขบวนอัญเชิญองค์พระศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เทพเจ้านะครับ
ได้ออกจากศาลเจ้าลิฟหกดัวจังหวัดชุมพรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยพิธีกรรมในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับจะเริ่มจากจุดนี้นะครับ
จะมีประชาชนแล้วก็ม้าทรงมาร่วมพิธีสวดมนต์แล้วก็อัญเชิญองค์พระเป็นจำนวนมากครับ
โดยพิธีเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกา
ก็มีพิธีสวดมนต์ภายในศาลเจ้าลิฟหกตัวมูลนิธิชุมพรการกุศลและอัญเชิญองค์พระรูปศักดิ์สิทธิ์
เตรียมแห่รอบตลาดชุมพรนะครับจะประกอบด้วยเทพเจ้ากวนอูกรมหลวงชุมพร
ตัวไทจื้อฉางหู ง่วนส่วนนะครับไทเสียงเหล่ากุง ไต่ฮงโจซือ ยี่ไทจื้อ พระแม่กวนอิม โป๊ยเซียนโจซือ ซาไทจื้อ แล้วก็ฮกเต็กแปะกงครับ
โดยอัญเชิญไปขึ้นเกี้ยวที่จัดเตรียมไว้ด้านหน้าศาลเจ้า จากนั้นได้มีพิธีประทับร่างทรงองค์เทพเจ้าครับ
โดยมีม้าทรงประมาณ สามสิบ คน ที่นี่นะครับจะจำกัดคนที่เป็นม้าทรงต้องเป็นบุคคลที่องค์เทพเจ้าได้เลือกแล้วเท่านั้น
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนที่สืบทอดจากบรรพบุรุษครับมีที่มาที่ไปชัดเจนมีรายชื่อชัดเจนนะครับ
ไม่ใช่ว่าใครจะมาเป็นม้าทรงที่นี่ก็ได้ครับ
หลังประทับร่างทรงแล้วก็ได้แสดงอภินิหารด้วยการใช้สาตราวุธแล้วก็ของมีคมต่างๆตามโบราณประเพณีนะครับ
โดยการทิ้มแทงตามร่างกายตามความเชื่อนั้นก็บอกว่าม้าทรงเนี่ยจะทรมานตัวเอง
เพื่อเป็นการรับเคราะห์กรรมแล้วก็ความโชคร้ายแทนผู้ที่เลื่อมใสคนอื่นที่ถือศีลกินเจในช่วงเทศกาลนี้นะครับ
โดยระหว่างที่ทำการทรมานตัวเองอยู่นั้นผู้ที่เป็นม้าทรงจะไม่รู้สึกตัว
หลังเสร็จพิธีรอยแผลต่างก็จะหายไปได้เองนะครับ
โดยขบวนที่พร้อมแล้วนะครับก็ได้เคลื่อนออกจากศาลเจ้า
แล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าถนนหน้าตลาดก่อนจะวกกลับเข้ามาที่สารเจ้านะครับ
ในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวเข้ามาดูประเพณีที่ยังคงเป็นแบบดั้งเดิม
ซึ่งสารเจ้าตัวนี้นะครับถือได้ว่าเป็นสารเจ้าเก่าแก่ของชุมพร
แล้วก็เป็นสารเจ้าที่ใหญ่ที่สุดด้วยนะครับ
โดยขบวนนั้นจะใช้เวลาตลอดครึ่งวันนะครับใช้ระยะทางประมาณเจ็ดกิโลเมตร
เดี๋ยวเราจะกลับมาดูภาพบรรยากาศของขบวนอีกครั้งนะครับ
ในรายการชัดข่าวเที่ยงด้วยนะครับ

รายงานสดจากศาลเจ้าลิฟฮกตัวจังหวัดชุมพรครับ